ที่อีกหนึ่งประเด็นนะคะสำหรับคุณแม่คนสวยคุณแม่ป้ายแดงเลยทีเดียว
สำหรับสาวแอนอลิชาเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เจอกระแสดราม่าเรื่องของการเลี้ยงลูกเหมือนกัน
แต่งานนี้คุณแม่เขาออกมาบอกแบบไม่หวั่นแล้วก็ไม่ซีเรียสเลยว่า
แต่ละครอบครัวเนี่ยก็มีวิธีการเลี้ยงลูกที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
หายหน้าหายตาไปพักใหญ่หลังจากขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงสำหรับแอนอลิชา
ล่าสุดได้มาอัปเดตพัฒนาการของริชาลูกสาววัยสี่เดือน
โดยคุณแม่ป้ายแดงเอ่ยปากว่าโชคดีสุดที่ลูกสาวเป็นเด็กเลี้ยงง่ายและสุขภาพแข็งแรงดี
โดยคุณแม่คนสวยออกตัวว่าเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ทุกคนที่หวังดี
แต่มองว่าวิธีการเลี้ยงลูกของแต่ละคนแตกต่างกัน
ซึ่งตัวเธออยากจะให้ลูกได้เรียนรู้สิ่งต่างรอบตัว
แต่ทุกอย่างอยู่ในพื้นฐานที่ถูกต้อง

เลี้ยงง่ายค่ะ
ก็แบบก็ลูกเขานอนดีนอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงตี
กินนมนอนต่อถึงเจ็ดโมงอะไรอย่างนี้
ก็คือแม่ก็ได้พักผ่อนเต็มที่มีความสุข

เราก็พยายามเราก็ขอบคุณในความหวังดีนะ
เราก็เข้าใจว่าเขาก็มีคนที่เอ็นดูเขา
แต่บางอย่างเราก็ไม่ได้คิดความที่เราก็เป็นแม่มือใหม่นะ

ก็มีคนเข้ามาเข้ามา ติเข้ามาว่าว่าแบบ
ไม่ควรนะลูกอายุเท่านี้เท่านี้ถึงจะหันหน้ากลับมาได้

เราก็ขอบคุณเขาแล้วเราก็เราก็หันกลับเราก็

คืออย่างที่บอกลูกเราเราก็ผิดผิดถูก
เขาก็เป็นลูกเรายังไงเราก็ไม่ทำให้เขาเป็นอันตราย

แต่ก็สไตล์การเลี้ยงของแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกัน

ก็ได้เคลียร์ประเด็นแทนวุ้นเส้นวิริธิพา

สาวเพื่อนซีสมาชิกแก๊งนางฟ้า
โดยเผยว่าประเด็นรักโล่มของสาววุ้น
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อน
ตนเองทำได้เพียงอยู่ข้างและให้กำลังใจเท่านั้น
ส่วนประเด็นข่าวลือว่าสาวเจนนี่
ห่างกับหวานใจไฮโซกึ้งเฉลิมชัย
แอนก็ย้ำชัดว่าคู่นี้เขายังสวีทกันเหมือนเดิมค่ะ
มีเรื่องอะไรอีกอะ
ไลน์ก็ happy หรือเปล่าไม่รู้ happy

แสดงว่าคู่นี้ไม่น่าไม่น่าจะ
ไม่น่านะก็ขอให้เขาแฮปปี้บ้างเถอะ

เขาเขาทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็เราก็ support เพื่อนอะเนาะ
เราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกว่าอะไรถูกอะไรผิด
เพราะว่าคนเรามันก็มีความสุขไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็เอาที่เขาแฮปปี้และสบายใจที่สุด

เขาก็เข้มแข็งแล้วก็เป็นเด็กน่ารักเนาะ
เขาก็สามารถ handle ตัวเองได้ได้ดี